เช่นเดียวกันข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้สุดท้าย
ความจริงก็ปรากฏความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ
กรณีดราม่าของอดีตนักแสดงที่ชื่อว่าทีภูมิธนวัฒน์
คือก่อนหน้านี้ค่ะเขาป่วยเป็นโรควรรณโรคทับตับต่อมน้ำเหลือง
และปรากฏว่าทำงานทำการไม่ได้
คุณเอมมี่มักซิมเป็นโต้โผในการระดมเงินรับบริจาค
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่ามีคนไปเห็นว่าคุณทีเนี่ยไปกินหรูอยู่สบาย
เอาเงินที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยไปซื้อบ้านหลังใหญ่ไปซื้อรถ
ทีนี้เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นว่าสุดท้ายเนี่ยที
คุณได้รับเงินบริจาคเท่าไหร่กันแน่
บ้างก็บอกว่า ห้าหมื่น บ้างก็บอกว่า ห้าแสน
นเอมมี่บอกว่าไม่สบายใจเลยนะมันเกิดเรื่องราวแบบนี้
เพราะเอมมี่เขาโดนกล่าวหาด้วยว่า
มีส่วนรู้เห็นกับเงินที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาบริจาคให้ที
เอมมี่ออกมาแฉนะคะก่อนหน้านี้ว่าจริงแล้วเนี่ยคุณทีเนี่ยได้เงินแปดล้านกว่าบาทเนี่ย
คุณดูสิบ้านที่สันทรายเชียงใหม่บ้านสบายแบบนี้
รถก็มีนะคะแล้วเขียนหน้าบ้านบ้านคุณทีค่ะ
คุณผู้ชมนักข่าวของเราก่อนหน้านี้ไปที่บ้านหลังนี้แหละ
แล้วคุณทีนะไม่ออกมาพูดคุยกับนักข่าว
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะทนกระแสสังคมที่กดดันไม่ไหวนะคะ
มาจากสันทรายมุ่งสู่กรุงเทพมหานคร
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับคุณเอมมี่แบบนี้
ที่สุดแล้วทีก็ยอมรับนะคะ
ยอมรับจากปากว่าได้รับเงินบริจาคยอดรวมกว่าแปดล้านบาท
จริง พร้อมกับขอโทษที่ไม่ได้บอกสังคมตั้งแต่ตอนแรก
นักข่าวของเราก็ถามว่าทำไมต้องโกหก
ทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่าคุณได้ยอดรับบริจาคไป
กว่าแปดล้านบาททำไมต้องโกหกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดบอกความจริงคนก็ยินดีด้วย

นั่นสิคุณทีบอกเมื่อวานตอนแถลงข่าวบอกว่าผมกลัว
เพราะว่าผมเป็นหนี้บัตรเครดิต
ถ้าผมบอกความจริงผ่านสื่อแล้วตัวเลขเนี่ยออกไป
หนี้เนี่ยอาจจะมาอายัดเงินในบัญชีผมได้
ถ้าได้แปดล้านคุณก็เอาเงินไปใช้หนี้เขาสิ
นี่ไงเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปปิดบัตรหมดเนี่ยผมก็จะไม่เหลือเงิน
ที่จะมารักษาตัวเองแล้วก็แม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

ทีนี้นักข่าวถามต่อว่าอ้าวแล้วยอดกว่าแปดล้านบาท
ไหนแจกแจงซิว่าคุณเอาไปใช้อะไรยังไงบ้าง
ทีเมื่อวานนี้บอกว่าหมดไปห้าแสนกว่าบาท
แล้วอยู่ในบัญชีของแฟนเนี่ยหกล้านห้าแสนบาทในบัญชีตัวเองหนึ่งล้านห้าแสนบาท
นักข่าวถามต่อทำไมถึงเชื่อใจแฟนหกล้านกว่าบาททำไมไปอยู่ในบัญชีของแฟน
ทีบอกว่าก็เชื่อใจนะเพราะว่าตอนที่ทีป่วยเป็นคนไข้ติดเตียงเนี่ย
เขาก็มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ใช่ขับ ต้องบอกว่าแฟนเขาเป็นผู้ชายนะ
รถจากจอมทองมาหาที่สันทรายระยะทางก็ไปกลับเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลยอมถึงแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจก็เลยเอาเงินหกล้านกว่าบาทไปฝากในบัญชีของแฟน
ทีนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้แถลงข่าวแล้วก็ได้มีการปรึกษาทนายความว่า
หกล้านกว่าบาทสามารถโยกมาฝากบัญชีของคุณแม่ได้ไหม
คุณแม่เนี่ยก็คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยนะคะก็ไม่มีความรู้อะไรประมาณเนี้ย
ทนายความบอกว่าได้หลังจากนี้เงินหกล้านกว่าบาทที่อยู่ในบัญชีแฟน
คุณทีบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาไว้ในบัญชีคุณแม่นะคะ
ยืนยันบอกว่าไอ้เงินที่ได้รับบริจาคเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้จ่ายส่วนตัว
วัตถุประสงค์ก็คือใช้จ่ายเรื่องของการรักษาตัวนั่นแหละ
ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้กินหรูอยู่สบายอย่างที่ใครเขาเข้าใจกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย
ค่ะ แล้วก็กราบขอโทษทุกทุกท่านที่ทีไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดตั้งแต่แรกและทำให้เข้าใจผิดณตอนนี้ทียอมรับความจริงแล้วก็ออกมาพูดความจริงทุกอย่างอย่างลูกผู้ชายอย่างลูกคนหนึ่งที่ตอนนี้ลูกเหลือแม่คนเดียว ผมจะไม่ดราม่าแล้ว
ผมจะไม่ร้องไห้ของเงินแล้วอันนี้เป็นเรื่องของแฟนที่เขาคุยกับเขาคุยกับเจ้าของบ้านทุกวันนี้บ้านก็ไม่ได้ซื้อเพื่อเช่าเขา
เขาตกลงกันว่าทำเล็กไม่ได้ใหญ่แต่กล้องมันแพลนมาใหญ่
ซึ่งพี่ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ทราบไม่เกี่ยวกับเงินพี่เลย
นี่คุณผู้ชม และที่เขาบอกว่าบ้านเนี่ยที่จ่าย สองพันเนี่ยเช่าเขาเดือนละ

เออท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะคือเขาไปออกรายการ
แล้วก็มีการเอาหนังสือสัญญามาให้ดูแต่สัญญานั้นมันไม่ใช่แค่สัญญาเช่าธรรมดาไง
มันคือสัญญาจะซื้อจะขายราคาเนี่ยหนึ่งล้าน
เก้าแสนบาท นั่นหมายความว่าคุณทีกำลังจะซื้อบ้านหลังนั้นในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
แล้วสุดท้ายเขาก็ยอมรับจริงว่าก็จะซื้อจริง

เขาบอกว่าตอนเข้าวงการผมได้เงินมากสุดจากการทำงานในวงการห้าล้าน
แต่พอมาเป็นแบบนี้ผมก็อยากได้เงินมากที่สุดเพื่อจะให้แม่
อันนี้คือเขาบอกว่าเขาตั้งแบบมันก็เป็นความต้องการของเขา
ทีนี้เรื่องของอาการป่วยนะคะเมื่อวานนี้ก็นักข่าวของเราก็ถามเหมือนกันนะคะ
อาการป่วยวรรณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลือง
มีการลือกันเลยนะคะว่าไอ้โรคที่คุณทีเป็นเป็นโรคติดต่อ
คุณทีบอกว่ามันไม่จริงเลยนะมันไม่ใช่โรคติดต่อ
แล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นน้ำหนักเพิ่มมาขึ้นประมาณเก้ากิโลกรัมแล้วนะคะ
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับ หน้าเขาก็สดใสขึ้นอะ
แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่กองวรรณโรคเข้ามาดูแลอาการป่วย
ตนเองก็ไม่ได้เสียค่ารักษาพยาบาลอีกแล้วนะคะ ฟังเสียงกันหน่อยค่ะใช่ครับ
ไม่ใช่วัณโรคที่เป็นโรคปอดที่ไอ ถ้าไอเนี่ยติดต่อ
แต่ของที่เนี่ยไปเป็นข้างในต่อมน้ำเหลืองเนี่ยที่เจาะคอเนี่ยครับ
พอน้ำเหลืองมันโต พอน้ำเหลืองพอน้ำเหลืองมันโตปุ๊บ
มันก็ไปบวมที่กระเพาะบ้างไปทับตับบ้าง
ตอนนี้อาการป่วยก็จากเดิมที่อยู่บ้านเอื้ออาทรความแห้งแรงน้อยมากทานไม่ได้
อาการป่วยค่าตับค่าไตค่าต่อมน้ำเหลืองดีขึ้นมากน้ำหนักขึ้นเก้าโล
แล้วตอนท้ายเนี่ยนะคะคุณทีเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าที่ยอมออกมาแถลงข่าวเนี่ย
คุณเอมี่บอกว่าให้เลือกหายไปเลย
หรือจะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวและสุดท้ายเลือกมาแถลงข่าวแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าจริงแล้วคุณเอมมี่เนี่ยสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
เงินบริจาคที่รับมาคุณเอมมี่ไม่ได้รับไปนะ
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเงินที่ได้รับบริจาคมานะคะ